วันนี้เนี่ยชาวคลองบางกอกน้อยไม่สบายใจแล้วก็สยดสยอง
เพราะว่าไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ครับเจออะไรบ้าง
เจอช่วงอกช่วงอกมีแขนสองข้างลอยมา
ไม่มีศีรษะนะไม่มีศีรษะตอนนั้นที่เจอ
แล้วก็ชิ้นส่วนขาสองข้าง แล้วสามส่วนนี้ลอยตามกันมาครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหกู้ภัยค่อยนำชิ้นส่วนมนุษย์นะฮะ
ขึ้นจากคลองบางกอกน้อยใต้สะพานอรุณอมรินทร์แขวงสิริราช
เพื่อให้แพทย์นิติเวศแล้วก็ตำรวจสนบางกอกน้อย
ร่วมกันชนะสูตรสภาพศพเป็นแบบนี้ครับ
คือลักษณะเป็นชิ้นส่วนตั้งแต่ช่วงอกมีแขนสองข้าง
คือสภาพสมบูรณ์แหละนะนะฮะแต่ไม่มีศีรษะไม่สวมเสื้อผ้าอะไรเลย
มีรอยสักยันต์เก้ายอดรูปเสือแล้วก็พระราหูสวมสร้อยข้อมือนะฮะ
เป็นทองฝังเพชรนะครับตรงที่ข้อมือซ้ายส่วนนิ้วนางข้างซ้ายสวมแหวนพลอยสีแดง
ส่วนที่บริเวณเล็บมือทั้งสองข้างนะครับทาสีเหลืองฮะ
นี่แหละครับตามรูปภัณฑ์ต่างๆไล่เลี่ยกันครับเจอเจออีกคราวนี้เจอท่อนขา
ท่อนขาลอยมาติดท่าน้ำวัดหงรัตนารามครับเบื้องต้นพบว่าเป็นขาซ้ายนะครับ
มีรอยขาดตั้งแต่ช่วงข้อพับใต้สะโพกลงไปแล้วนิ้วเท้ามีการทาเล็บสีแดงนะฮะ
ตำรวจท้องที่รับผิดชอบก็คือสนบุภาราม
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพบขาขวาขาขวาเนี่ยลอยอยู่วัดน้อยในนะฮะ
ท้องที่สนตลิ่งชันสามท้องที่สามชิ้นส่วน
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะเจอศีรษะแล้ว
ซึ่งจากสภาพชิ้นส่วนคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงห้า วัน
สรุปอัตลักษณ์นะฮะคือบอกไม่ได้ว่าเป็นเพศอะไรว่างั้นเถอะ
เนื่องจากศพเนี่ยมันลอยน้ำอยู่เป็นเวลานานมันค่อนข้างเปื่อยแล้วนะฮะ
ทุกจุดที่พบศพนะครับสังเกตจากเส้นทางน้ำพบว่ามีการเชื่อมถึงกัน
จุดพบขาขวานะครับไปจนถึงจุดที่พบร่างนะฮะ
ใต้สะพาน มาถึงจุดที่พบศีรษะตรงท่าเรือมัศยิตสามจุดนี้เนี่ย
คือเป็นเส้นทางคลองบางกอกน้อย จุดที่พบขาซ้ายก็คือที่วัดหงรัตนาราม
เป็นเขตของคลองบางกอกใหญ่
แต่ทั้งสองคลองมันเชื่อมกัน
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไงครับคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ยืนยันว่าชิ้นส่วนทั้งหมดเป็นคนคนเดียวกันนะ
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผู้หญิงฮะ

ผมยาวทาเล็บดัดฟัน
แต่ยังไม่ตัดประเด็นบุคคลข้ามเพศออกไป
ส่วนเชื้อชาติใดก็ยังบอกไม่ได้นะครับ

เนื่องจากรอยสักบนแผ่นหลังนั่นแหละ

ตำรวจให้น้ำหนักไปที่ประเด็นฆาตกรรมอำพลาง
เพราะจุดฉีกขาดของแผลในแต่ละชิ้นส่วน

ตลอดจนชิ้นส่วนศพไม่มีการห่อหุ้มเครื่องแต่งกาย

แล้วก็ถูกน้ำซัดไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดครับ
อ้าวลองฟังตำรวจพูดหน่อยฮะ
ตำหนิทุกคันก็มีรอยสักนะฮะดัดฟันนะแล้วก็ ทาเล็บมือสีเหลือง โดยเฉพาะชิ้นส่วนที่มันมีการแยกย่อยอย่างเงี้ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องของใบพัดหรือว่าเป็นเรื่องของฆาตกรรมชำแหละฮะท่านอ๋อตอนนี้มองเป็นฆาตกรรมครับ เอาตำรวจฝากประชาสัมพันธ์นะครับถ้าท่านใดนะครับรู้จักบุคคลที่มีรอยสักสามรอยที่ผมเล่าไปคุณ
ผู้ชมดูภาพด้วยก็ได้เผื่อจะจำได้แล้วก็สวมสร้อยข้อมือลักษณะนี้แล้วก็ทาเล็บนะฮะสีเหลืองทาเล็บเท้าสีแดงแจ้งหน่อยครับแจ้ง
กองบัญชาการตำรวจนครบานหน่อยครับจะขอบพระคุณมากครับ

ใครมีเบาะแสช่วยตำรวจด้วยนะคะ